มาต่อกันที่อีกหนึ่งดราม่าค่ะดราม่านี้เนี่ยมาจากเทนทวิตเตอร์เขามีแฮชแท็กเซฟเสื้อบอลคือเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดมาจากการที่มีน้องคนหนึ่งค่ะเป็นผู้หญิงนะเขาโพสต์ผ่านโซเชียลนะคะบอกว่าผู้ชายที่ใส่เสื้อบอลไปในสถานที่ต่างเนี่ยดูไร้รัศนิยมแล้วยังบอกอีกว่าผู้ชายควรใส่เสื้อเชิดเพราะจะทำ
ร่วมโพสต์รูปพร้อมกับติดแฮชแท็ก save เสื้อบอลกันเพียบเลยค่ะฝากพระเอกคนดังอย่างโป๊ปธนวัฒน์นะคะในฐานะที่รักกีฬาฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลใครสะดวกใส่เสื้อบอลในชีวิตประจำวันก็สามารถใส่ได้แค่ให้ถูกกาลเทศะก็พอค่ะ
เสื้อหรือไม่ใส่เสื้อบอลเสื้อมันก็คือเสื้อแหละมันก็แค่ มันก็แค่คำสมมุติว่านี่คือเสื้อยืดนะเสื้อเชิ้ตนะเราก็อย่าไปมองว่ามันเป็นเสื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่ สิ่งที่มาปิดปิดกายเราไม่ให้มันโป๊อะใช่ป่ะมันจะใส่อะไรก็ได้ก็ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยใครใส่หรือไม่ใส่ก็ก็ได้ครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราใส่แล้วถูกกาลเทศะไหมอย่างเงี้ยถ้าไปงาน งานศพอะไรเงี้ยไปใส่แมนยูแดงเชียว ไปใส่แมนยูแดง
มันก็ต้องดูตามการะเทศะครับถ้าคนนั้นหน้าตาดีสักอย่างก็ไม่ใส่อะไรก็หล่อใส่อะไรก็หล่อนะ
นี่กำลังพูดถึงตัวเองอยู่เปล่าใส่อะไรก็หล่อเนี่ย
ส่วนประเด็นที่เพื่อนซีรุ่นน้องเกรทวรินทรโดนเมาส์นะคะว่าเป็นพระเอกยิ้มสวยมูฟออนเร็วจนถูกทัวร์ลง
โป๊ปก็ออกตัวนะคะว่าไม่ค่อยได้พูดเรื่องส่วนตัวกับพระเอกรุ่นน้องสักเท่าไหร่
แต่ก็มองเป็นกลางว่าชีวิตเนี่ยก็มีรักมีเลิกเป็นเรื่องปกติค่ะ
ไม่ไม่ทราบเลยครับกับเพื่อนนักแสดงก็ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ครับ
ผมจะอยู่เงียบที่บ้านไปตีก๊อฟแล้วก็ไปทำบุญกับแม่อะไรอย่างนี้ช่วงนี้
ไม่ได้โลกสวยไม่ได้โลกสวยนะเนี่ยอันนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย
ก็เห็นใจนะก็บางทีแบบน้องก็อาจจะแบบไม่รู้จริงไม่จริงอะไรอย่างนี้เนอะ
เขาออกมาตอบหรือยังผมก็ยังไม่รู้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหม
ก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคบใครแล้วก็เลิกอะนะมันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนอะ
บางคนแต่งงานกันตั้งนานยังเลิกกันเลยใช่ป่ะเนอะมันก็มีทุกแบบแหละมันว่าใครไม่ได้หรอก เฮ้ยเป็นพระเอกที่ตอบคำถามดีมาก เอาจริงๆนะ เห็นด้ วยกับพี่โป๊ปนะ คือถ้าเลิกกันแล้วอะชีวิตไม่ move on ต่อจะได้ยังไงอะจะต้องจมปากกับเรื่องราวในอดีตหรอถูกไหม เออ ค่ะ อืม เออค่ะมันต้องไปเศร้าเสียใจอะไรขนาดนั้นนะคะคนเราก็ต่าง move on